เอาล่ะมาถึงข่าวนี้ที่ชวนคุยไปตอนต้นรายการ
ไตเรือเนี่ยนะครับออกเรือจะไปใดหมึก

เฮ้ย มึงมาจากไหนกันวะ
กลางทะเลนะครับ มีหมานะครับ
มามาได้ไงครับอยู่กลางทะเลสามตัว
จะเรียกพวกมันว่าอะไรดีอะถ้างั้น
ไม่ใช่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับมาอยู่ในทะเลได้ยังไง
หมาแล้วมันว่ายน้ำแล้วฝั่งอยู่ไหนอะ คือ

เนี้ยเขียวๆนี่เรือนะแล้วฝั่งอยู่ไหนอะ คุณผู้ชม รายงานข่าวบอกว่าฝั่งเนี่ยห่างจากตรงที่มันว่ายออกมาเนี่ยประมาณหนึ่งไมล์ทะเลเท่าไหร่หนึ่งไมล์ทะเลดูไม่ นู่นไงนู่นปะ ไฟนู้นปะ จะว่ายเข้าฝั่งนู่น
อกเบิร์ตสองกิโลเมตรได้อะ ไกลนะ โอ้โห ไม่พี่แล้วมันคือมันว่ายเก่งมากเลยนะดูดิ โอ้โหมันต้องแข็งแรงมากเลยเนี่ย
ไอ้สามตัวนี้ตรงนี้คือตรงไหนอะ
คืออ่าวพนังตักที่อำเภอเมืองชุมพรฮะ
ห่างจากฝั่งมาหนึ่งไมค์ทะเลที่เบิร์ตบอก
ถ้าคิดเป็นกิโลเมตรก็ประมาณประมาณสองกิโลเมตร
ผู้ใหญ่กิ๊ก ผู้ใหญ่กิ๊กเนี่ยเป็นไตเรือครับ

คือท่านออกไปตกหมึกท่านตกใจด้วยสงสัยด้วยบอกว่า
เฮ้ย ไอหมาทะเล พวกเองมาอยู่ในทะเลได้ยังไง นะครับมามาได้ไง ครับอยู่กลางทะเลสามตัวอืม
พยายามจะหาวิธีช่วยมันนะแต่หมามันตื่นคนไม่ยอมเข้าใกล้
มันไหว้หนีไหว้หนีไหว้หนีหายหายหายหายไปในความมืดครับ
คือกว่าผู้ใหญ่กิ๊กจะถอนสมอหาหมาสามตัวไม่เจอแล้ว
ไม่ทันมันแล้วนะครับเชื่อไหมคุณผู้ชม
ผู้ใหญ่กิ๊กบอกรู้สึกผิดจังเลยไม่ได้ช่วยหมานะครับ
ได้แต่ภาวนาให้มันปลอดภัยเอาต่างคนต่างไปก็แล้วกัน
คุณผู้ชมครับหกชั่วโมงผ่านไปหกชั่วโมงผ่านไปท่านก็เอาเรือเข้าฝั่ง
เอาเรือเข้าฝั่งปรากฏว่าเฮ้ยช่วยดูดิดอมน้ำแข็ง
มันใช่ไอ้ตัวที่อยู่ในทะเลป่ะ ดูแล้วพิจารณาแล้วบอกว่าใช่ครับ
เออมันกลับเข้าฝั่งมาครับคุณผู้ชมฮะใกล้กับจุดจอดเรือ
โอ้ผู้ใหญ่กิ๊กแกก็โล่งอกนะคุณผู้ชมว่ายังไง
คุณผู้ชมว่ายังไงว่ามันออกไปในทะเลทำไมครับ
ถ้าเบิร์ตถามเบิร์ตเบิร์ตคิดว่ามันคงอยากจะกินอาหารทะเลแหละ
อ๋อ จริงเหรอมันอยากกินหมึกสด
เออมีหมากินอาหารทะเล ด้วยเหรอไม่ไม่งั้นมันจะออกไปทำไม
เออมันคงจะอยากกินอาหารทะเลแหละครับเออคุณผู้ชมว่าไงฮะ
เออ สุดจริง ครับ